ถ้าใครชอบทานอาหารไทยนะคะ

ก็อยากให้ไปลองแวะร้านอาหารร้านนี้

แล้วก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย

แกะขนฟูและเป็ดน้อยที่ดูสดใส

และเล่นกับมัน แถมยังนับเป็นจุดแชะภาพ

กังหันลมและตู้โทรศัพท์สีแดงสด

จะเซลฟี่หรือจะนัดพบกันตรงนี้ก็ได้นะคะ
หลังจากที่เราได้ถ่ายรูปเช็คอินสถานที่กันไปแล้วนะคะ
และตรงนี้นะคะก็คือ ห้า เมนูที่เป็นไฮไลท์ของทางร้าน

กุ้ง ปลาหมึก และหอยนางรม

ราดด้วยน้ำจิ้มสีสันจัดจ้าน
รสชาติเปรี้ยว เผ็ด แซ่บ
ไม่มีกลิ่นคาวของอาหารทะเลสด
ถือเป็นเมนูยอดนิยมของที่นี่เลยค่ะ

ที่รสจัดจ้านสไตล์อาหารไทย

ปลาช่อนทอดจนเหลืองกรอบ
รัดเครื่องยำสมุนไพรไทย
ส่วนถ้าใครอยากซดน้ำซุปร้อนๆนะค
แนะนำให้สั่งเย็นตะโฟหม้อไฟค่ะ

หรือจะแซ่บสไตล์หมูตุ๋นฮ่องกง

ควันฉุยยั่วยวนมากๆ

ตรงที่เรื่องอาหารครับ
อาหารของเราจะค่อนข้างรสจัดนิดนึง

จะบรรยากาศดีกว่าร้านอื่นๆแน่นอนครับ
เจ้าของร้านได้บอกไอเดียการแต่งร้านนี้นะคะ
มาจากการที่อยากให้ลูกค้าทุกท่าน
ได้เหมือนอยู่ในธรรมชาติอย่างแท้จริงค่ะ ทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาอาศัยความเย็นของสายน้ำ
ช่วยให้คลายร้อนทั้งอากาศและลดความจัดจ้านของเมนูอาหาร ชิลไปอีกแบบเลยค่ะ ยามแดดร่มลมตกก็เลยเห็นลูกค้าแน่นร้านแบบนี้แหละค่ะ
ส่วนใครที่อยากมาเยือนร้านอาหารสไตล์คันทรีสุดโรแมนติกติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้นะคะ
มาได้ที่ชิปวิลเลจซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบหกทับหนึ่ง ค่ะ จิราพรเครือสงฆ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน